ทำให้เรายิ้มกว้างยิ้มออกชุ่มชื่นหัวใจกันหน่อย

พนักงานล้างท่อเขาก็เดินล้างท่อในกรุงเทพ
เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังแล้วเดินตากฝนเพื่อหาข้าวกิน

เจ้าของร้านขาหมูบอกมานี่มานี่ มากินข้าวขาหมูมาเดี๋ยวเจ๊เลี้ยง เอง อุ๊ยอุ๊ย

พนักงานบอกว่าผมตัวเหม็นนะเจ๊บอกไม่เป็นไรนะ

ถูกต้องไปดู ภาพนี้พร้อมกันเลยครับ โอ้โ ฮวันนี้มีคนมาลอกท่อเลยไปเรียกเขามากินข้าว เลยจัดให้เต็มๆจะได้อิ่มกันทุกคนค่ะเขาก็เกรงใจ แถมยังถามบอกว่าพวกผมตัวเหม็นตัวเปียกนั่งโต๊ะนี้ได้เหรอครับ เจ๊เลยบอกไม่เป็นไรครับ
อร่อย คนให้ก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมด สุดท้ายกินเกลี้ยงเลย แสดงว่าอร่อยหรือแสดงว่าหิวก็ไม่รู้เหมือนกัน
เที่ยวหน้ามากินใหม่นะครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาขาหมูกล้วยเจ๋ง โอ้ เห็นไหมล่ะ ดีจังเลยอะโอ้ย แม่ค้า น่ารักนี่ใช่ ไหมที่มาทานขาหมู อ๋อใช่ใช่ สวัสดีค่ะทุก คน คลิปนี้ขอ แชร์เรื่อง ดีๆให้ฟัง นะคะ วันนี้มีคนมาลอก ท่อเรา ไปเรียกเขา มากิน ข้าว เลย จัดให้ เต็มๆ จะได้ อิ่มกัน ทุกคน ค่ะ เขาก็ เกรงใจ แถมยัง ถามบอ กว่า พวกผม ตัวเหม็น ตัวเปียก อืม ยิ่งให้ยิ่งได้ ขอบอกแบบนี้เลยนะฮะยายไหมครับ เจ้าของ ร้านขาหมู กล้วยเจ๋งสาขาหนึ่งแฮปปี้แลนด์ครับเอา คลิป นี้มาลงโอ้เห็นแล้วใจฟูมากเลย คือคนงานเข้าไปลอกท่อตลาดแฮปปี้แลนด์คุณผู้ชมพอค่ะ
เขาก็หิวข้าวเนอะพากันเดินหาข้าวกินฝนก็ตกอะไรแบบนี้

เดี๋ยวเลี้ยงเองเรียกทั้งห้าคนมานั่งกิน
ยายไหมตัดขาหมูให้พูนจานเลย

แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา

ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้

นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่เขาเนี่ย

การทำงานต่ออีกเยอะในการช่วยแก้ไข

เจ๊ใหม่ด้วยแล้วก็ขอบคุณคนงาน